หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของคุณแหยมจันแก้ว
สมาชิกนักแสดงตลกในคณะหยองลูกหยีนั่นเองนะคะ

ก็ได้ทำการติดต่อไปยังคุณหยองลูกหยี

ซึ่งคุณหยองเองเนี่ยเขาบอกว่าขอพื้นที่ชี้แจงหน่อย
จากกรณีที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด
สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงมายังเจ้าตัวและสมาคมตลก
โดยคุณหยองลูกหยียืนยันนะคะว่าอดีตลูกน้องไม่ได้เป็นคนเร่ร่อน
หรือว่าตกอับแต่อย่างใดแต่มักจะชอบทำตัวเหมือนคนเร่ร่อน
ที่สำคัญเจ้าตัวได้ให้แหยมออกจากคณะไปนานมากนับสิบปีแล้ว
นิสัยที่ดื้อรั้นไม่เชื่อฟังอีกทั้งชอบกล่าวอ้าง
คณะตลกของตนแตกแยกไปหมดแล้วทำให้ลูกน้องตกอับ
ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเลย
คนในวงการตลกเขารู้จากแหยมดีนะฮะตั้งแต่ผมรวมกับหม่ำจกมกกับจตุรงค์กับหยอง
ที่รวมตัวกันแหยมเข้ามาในยุคนั้นประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ให้ไปอยู่กับใครเป็นหลักเป็นแหล่งเขาก็ไม่เอา
แล้วเขาก็จะหนีออกไปหนีออกไปเล่ร่อนอยู่อย่างนี้
ไอ้เราก็เลยว่าถ้าสกปรกแบบนี้อย่าอยู่ด้วยกันนะ
ให้พัฒนาตัวเองแล้วแล้วเลิกเล่ร่อนเลิกไปขอตังค์ใครนะ
มันก็เสียหายมาเยอะแล้วล่ะแต่ทีนี้เราก็แบบแต่ทุกคนเข้าใจ
คนในวงการตลกเขาเข้าใจหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นคำยืนยันนะคะจากคุณหยองลูกหยีนักแสดงตลกในคณะคุณหยองลูกหยีนี่แหละนะสำหรับคุณแหยม